ในตอนนี้นะครับสถานเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศก็ยังคงเปิดให้ประชาชนทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
ไปร่วมลงนามเพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับนายโจไบเดนซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานายโจไบเดนรองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
ได้เดินทางไปที่สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา
พร้อมกล่าวย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างมิตรภาพอันใกล้ชิดยาวนาน

ส่วนที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพริทอเรีย อาฟริกาใต้
คณะเอกอัครราชทูตจากนานาประเทศได้เดินทางมาร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมา
มีชาวไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศแอฟริกาใต้กว่า สามร้อย คน
ที่ได้เดินทางมาร่วมลงนามในสมุดหลวงเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
โดยในเวลา สิบห้า นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้
สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพริทอเรียก็จะจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย
ขณะที่ในวันนี้นะครับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอน
สหราชอาณาจักรก็จะมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
สัตมวานที่วัดไทยพุทธประทีปโดยมีนายกิติพงศ์นรนอง
เอกอัครราชทูตประจำกรุงลอนดอนเป็นประธานในพิธี
นอกจากนี้สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอน
ยังเปิดโอกาสให้ชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกับเปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
มีชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมายังสถานทูตไทย
ประจำกรุงลอนดอนเพื่อลงนามแสดงความอาลัย
สมุดหลวงแล้วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์ของราชวงศ์อังกฤษ
อย่างเจ้าฟ้าชายแอนดรูดยุคแห่งยอร์ก
และบุคคลสำคัญของรัฐบาลอังกฤษเดินทางมาร่วมลงนามด้วย
ส่วนที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ก็ได้เปิดให้ประชาชนร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานางอีริกนาโอกาวานะครับผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
หรือยูเนสโกก็ได้เดินทางมาร่วมลงนามแสดงความอาลัย
และเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
สถานทูตไทยประจำกรุงปารีสก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวาน
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่วัดพุทธนานาชาติ
โดยทางสถานทูตได้เปิดเผยว่าจะมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ วันและ หนึ่งร้อย วัน การเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ต่อไป
เช่นเดียวกับที่วัดพุทธวิปัสนาในเมืองวัดเสนักประเทศเยอรมนี
ที่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวาน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเช่นกันครับ